คุณผู้ชมยังไม่หมดเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวที่ว่ากันว่า

ว่ากันไปนะครับซึ่งบางคนยังนึกไม่ออก

จะทำอะไรดีเพราะฉะนั้นไปดูตัวอย่างจาก
คุณลุงสุดเฟี้ยวคุณป้าสุดเฮล

ที่ใช้ชีวิตในวัยเกษียณได้แบบสุดเฟี้ยว
หลายคนมักจะคิดว่าชีวิตของคนวัยหกสิบอัพนั้น
คงจะมีแต่เรื่องของการเลี้ยงลูกหลานอยู่บ้าน

ขอบอกว่าคุณคิดผิด

แท้จริงแล้วคนวัยหกสิบอัพนี่แหละ

ทั้งยังมีประสบการณ์มามากมาย
จนเรียกได้ว่าเป็นช่วงวัยที่รู้จักความต้องการ

เคยออกแบบชีวิตในวัยเกษียณของตัวเองไว้บ้างไหมว่า
หลังเกษียณอยากใช้ชีวิตแบบไหน

ที่เชื่อว่าเห็นการใช้ชีวิตของพวกเขาแล้ว

สุขเกษียณมันเป็นแบบนี้นี่เอง
เริ่มกันที่สุขเกษียณสายกิน
ลุงจะพามากินก๋วยจั๊บ

จัดให้ลุงเลยคือตัวละห้าร้อย
กับลุงอ้วนอนุสรตันเจริญ
เจ้าของเพจลุงอ้วนกินกับเที่ยว

นักกินผู้ชอบเสาะหาของกินอร่อยๆทั่วไทย
ไม่ว่าจะเป็นอาหารข้างทาง

ดับเหลาร้านอาหารเด็ดร้านอาหารดังหรืออาหารในตำนาน
ไม่เคยพลาดสายตาของลุงอ้วนไปได้
นึกว่าอยู่ฮ่องกง
จากประสบการณ์กว่า สิบ ปีในการแชร์เรื่องราวการกินอย่างจริงใจ
ในเว็บบอร์ดและบล็อกอย่างต่อเนื่อง
อีกทั้งยังเคยทำสถิติเขียนรีวิวสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ รีวิวต่อปี
ทำให้ลุงอ้วนกลายเป็นฟู้ดบล็อกเกอร์ขวัญใจนักกิน
และเป็นที่เชื่อถือของนักกินทั่วไปอีกด้วย
ดูหนังนี่กรุบ กรุบ กรุบ

กันที่สุขเกษียณสายเที่ยว
กับป้าแป๋วกาญจนาพันธุเตชะ backpacker วัยหกสิบเจ็ดยังแจ๋ว
อดีตนักวิชาการสาธารณสุข
ผู้ออกเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วโลกเพียงลำพังมากว่า ห้า ปี
ซึ่งเป็นการเดินทางที่ก้าวออกจากโลกใบเดิมที่อยู่มาตลอด หกสิบ กว่าปีค่ะ
เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์และสร้างการเรียนรู้ใหม่ให้กับชีวิต
รวมถึงสร้างเพื่อนใหม่ทั่วโลก
โดยก้าวข้ามผ่านความกลัวและข้อจำกัดต่างๆ
และก็อย่างที่เห็นความสุขของคุณป้านั้นบอกผ่านออกมาทางสีหน้าทั้งหมดแล้วว่า
สุขใจที่ได้เที่ยวได้ออกเดินทางแค่ไหน
กับสุขเกษียณสายกีฬา

ชัย ผู้ที่เอาชนะมะเร็งด้วยการเล่นสเก็ตบอร์ด
และก้าวเข้าสู่การเป็นนักกีฬาสเก็ตบอร์ดทีมชาติไทย
ด้วยวัยหกสิบสองปี
ปัจจุบันอายุ หกสิบสาม ปีแล้ว
จุดเปลี่ยนของชีวิตที่ทำให้หันมาเล่นสเก็ตบอร์ดก็คือ

พอรู้ตัวก็เข้าสู่กระบวนการรักษาอยู่ประมาณ สอง ปี
เมื่อรักษาเสร็จหมอก็ให้มาฟื้นฟูร่างกายที่บ้าน
เจี๊ยบก็พยายามเดินออกกำลังกายเล็กน้อยในบ้าน
จนสามารถออกไปข้างนอกได้
ก็ออกไปที่สวนสาธารณะกับลูกชาย
ลูกชายไปเล่นสเก็ตบอร์ด

ป้าเจี๊ยบก็ไปหยิบสเก็ตบอร์ดของลูกมาไถ
แล้วก็ดันไถได้

และก็ให้ลูกพาออกไปเล่นทุกวัน
จนมันพัฒนาไปโดยไม่รู้ตัว
และก็ติดทีมชาติ
ระยะทางที่เล่นไกลสุดคือ สิบ กิโลเมตร
หลายคนสงสัยว่าป้าเคยล้มไหม
เจี๊ยบบอกว่าล้มทุกครั้งที่เล่น

ถ้าล้มแล้วเลิกเมื่อไหร่ก็คือจบ
และป้าเจี๊ยบยังมีข้อคิดดีมาฝากทุกคนด้วยก็คือ

อย่าปิดกั้นความสามารถของตัวเองก็พอ

แต่ขอให้รู้ขีดความสามารถของตนเอง
และทำมันด้วยความระมัดระวังเท่านั้นพอค่ะ
สำหรับใครที่รู้สึกหมดแรงหรือหมดหวังกับชีวิต
ขอให้มองคุณลุงคุณป้าที่เรานำเรื่องราวมาฝากในวันนี้
เชื่อว่าคุณจะมีพลังใจและแรงบันดาลใจ
ในการใช้ชีวิตในวัยเกษียณแบบสุขเกษียณนะคะ

สุขเกษียณเปรมปรี
ใช่แล้วคือดูคุณลุงคุณป้าเป็นแรงบันดาลใจนะ
แต่ว่าไม่ได้ให้ทุกคนไปทำแบบคุณลุงคุณป้าแบบนี้

คุณเห็นแล้วคุณมีไอเดียไหมน้องใบตองว่าอยากจะเป็นแบบไหน
อยากเป็นเหมือนนักท่องเที่ยว

ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าคุณดูแลสุขภาพร่างกายให้มันแข็งแรง

เพราะว่าคุณจะมีความสุขในวัยเกษียณ
ส่วนผมไม่เอาเลยแบบนี้ ไม่เอาคุณสายไหน

นั่งกินนอนกินอย่างมีความสุขให้ลูกหลานมาดูแล